เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้เรื่องหลักเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องของน้องที่ต้องดูแลกันด้วยนะครับ
คุณจอยบอกต้องการเรียกร้องตั้งแต่ที่ไม่ส่ง
เดี๋ยวนะคุณเบิร์ตครับคุณจอยพักอยู่ก่อนนะเดี๋ยวผมคุยคุณเบิร์ต

ถ้าพี่ลองคำนวณเนี่ยเริ่มจากสิงหา
กรกฎาสิงหาหกหนึ่งกันยาหกหนึ่งที่ส่งแล้วไม่ส่งเลยเนี่ย
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยถ้านับเดือนเนี่ย
รวมแล้วทั้งหมดแล้วคูณสามพันเข้าไปห้าสิบกว่าเดือนเนี่ยแสนห้าหมื่น
คุณจอยจะเรียกอย่างนี้เหรอ ค่ะ

เนี่ย พี่ผมไม่มีให้ขนาดนั้นหรอกครับ
คุณเบิร์ตคุณจอยรอแป๊บนะทนายรณรงค์ มันมันเรียกอย่างนี้ได้ไหม ครับ
คือผมผมขอให้ความรู้แล้วกันไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูไปด้วยเลยเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
พ่อกับแม่ไปกันต่อไม่ได้แน่นอนแล้วเขาถึงแยกกัน
ทีนี้มีลูกเกิดขึ้นมามีเด็กเกิดขึ้นมาจดทะเบียนสมรสหรือไม่ก็ตาม
เป็นภาระที่พ่อและแม่ต้องอุปการะทั้งนั้น
อุปการะที่ว่าคืออุปการะตามฐานานุรูปของตัวเอง
ถ้ามีสองร้อยแบ่งมาวันละห้าสิบบาทยี่สิบบาทได้ไหม

อย่างคุณเบิร์ตเขาบอกเนี่ยเขาบอกก็ถ้าผมมีมากผมก็ให้มาก มีน้อยสิบบาท
บาทต่อวันได้ไหมถ้ามีน้อย
เพราะเด็กต้องซื้อขนมต้องใช้จ่าย
ซื้อสิ่งที่เขาอยากได้เพราะเขาก็มีพ่อและมีแม่
ส่วนทางฝั่งทางฝั่งคนที่ดูแลลูกเนี่ย
ถ้าพ่อเขาจะติดต่อต้องได้รับการติดต่อต้องคุยต้องได้คุยได้พาไปเล่น
ได้กอดได้หอมลูกจะไปกีดกันไม่ให้เขาเจอกันไม่ได้

มีมากผมก็ให้มากมีน้อยผมก็ให้น้อย

อยากขอย้อนหลังไปเลย

ปีหกหนึ่งเนี่ยอันนี้เรียกได้ไหมเรียกย้อนหลัง คุณแม่หลาย
คนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะครับแล้ว ก็ต้องเลี้ยงดูลูกมาคนเดียวตลอดครับ
มีสิทธิ์ที่จะเรียกจากฝ่ายพ่อได้แต่ต้องไม่เกินห้าปี
การเรียกที่ว่าคืออะไรก็ตามที่จ่ายให้ลูกไป ครึ่งหนึ่งคุณต้องจ่ายด้วย ครับ
ไม่ใช่สามพันนะคุณภาคภูมิ ไม่ใช่สามพันนะ อ่า
หมายถึงค่าเทอม ค่ากินค่าอยู่ค่าเรียนหนังสือ แต่ย้อน ทุกอย่าง ทุกอย่าง
มีหรือไม่มีมันเป็นกระบวนการที่คนเป็นพ่อต้องรับผิดชอบ
คนเป็นแม่ต้องรับผิดชอบอย่างที่ผมบอกไงครับ
มีสองร้อยให้ยี่สิบบาท มีร้อยหนึ่งแบ่งมาให้สักห้าบาท
คือในมุมของคุณเบิร์ตเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ให้เลยแต่ไม่มีคือ
ถ้าจะเรียกเป็นก้อนแบบย้อนหลังแสนกว่าบาทอะไรอย่างนี้
อันนี้เขาไม่มีให้แน่ ก่อนที่จะไปคุยกับทางฝ่าย
อดีตภรรยาณปัจจุบันได้ให้ลูกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

เขาฟ้องแล้วผมจะทำอะไรได้ครับพี่ อยากจะ
อยากจะมีโอกาสมาเจอกันแล้วคุยกันบ้างไหมครับเนี่ยทั้งสองท่าน

ก็ไม่อยากเจอเหมือนกันค่ะ อ้าว
ไม่อยากเจอไม่ได้นะเพราะว่ามีลูกเกิดอยู่
แวะมาเยี่ยมเด็กบ้างต้องมาเล่นกับเด็กบ้างเพราะเป็นลูกของเรา
ส่วนตัวที่ แม่เขาจะไป ฟ้อง เนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ ลูกอาจจะ ได้นะ

เบิร์ตบอกอยากเจอลูกแต่ไม่อยากเจออดีตภรรยา
ก็ให้ยายหรือให้พี่ชายพามาเจอก็ได้
มันต้องได้เจอจะห่างกันไปเลยไม่ได้เพราะเด็กก็ต้องการความอบอุ่นเหมือนกัน
คือคือเอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยยังไงคงต้องหาทางที่จะมีคนกลางในการ

เลยคนกลางทุกคนอยากเป็นคนกลางให้ถ้าเกิดบอกทำเพื่อเด็กใครๆก็อยากทำ